เรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย
กับผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล
ที่บริหาร ผิดพลาดล้มเหลว โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีครับท่านประธานครับ
นายกรัฐมนตรี บริหารผิดพลาดและขัดรัฐธรรมนูญนะครับหลายมาตรา
ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ในมาตรา สามสิบสี่
บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
การพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณา
การสื่อความหมายโดยวิธีอื่นการจำกัดสิทธิเสรีภาพ

ซึ่งประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนย่อมมีเสรีภาพ

บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุม

บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการบริการสาธารณสุขของรัฐ

ได้รับการบริการสาธารณสุขของรัฐ

และขจัดโรคติดต่อร้ายแรง

โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย

รัฐต้องดูแลให้มีการปฏิบัติตาม

ดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเรื่องอะไรนะครับ ผิดมาตราห้าสิบห้าด้วยครับท่านประธานครับรัฐ

การสาธารณสุข ที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึง เสริมสร้างให้ประชาชน มีความรู้
พื้นฐานเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรค และส่งเสริมสนับสนุน ให้
มีการพัฒนาภูมิปัญญาด้านแพทย์แผนไทยให้เกิดประโยชน์สูงสุด นายกรัฐมนตรี
ขัดรัฐธรรมนูญหลายมาตราครับมาตราต่อไปครับมาตราหกสิบ
รัฐต้องรักษาไว้ซึ่งคลื่นความถี่และสิทธิในการเข้าถึงวงโคจรดาวเทียม
อันเป็นสมบัติของชาติเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน
การจัดให้มีการใช้ประโยชน์จากคลื่นความถี่ตามวรรคหนึ่ง
ไม่ว่าจะใช้เพื่อวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และโทรคมนาคม
หรือเพื่อประโยชน์อื่นใด ต้องเป็นไปตามเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน
ความมั่นคงของรัฐและประโยชน์สาธารณะ
รวมตลอดทั้งให้ประชาชนมีส่วนได้รับประโยชน์จากคลื่นความถี่ด้วย
มาตราหกสิบสองครับรัฐต้องรักษาวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด
เพื่อให้ฐานะทางการเงินการคลังของรัฐมีเสียรภาพและมั่นคงอย่างยั่งยืน
ตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลัง
นี่คือ ตัวอย่างนะครับที่นายกรัฐมนตรี
หลายมาตราที่ผมได้ อภิปรายไปเมื่อสักครู่นี้
โดยเฉพาะการทำหน้าที่ ของนายกรัฐมนตรีผิดพลาดบกพร่อง

ตามที่ท่านผู้นำฝ่ายค้าน ได้มีการอภิปรายนะครับ
ไปเมื่อวันแรกและมีหลายท่านครับ
ที่มีการพิปราย เสริมเพิ่มเติม
ตอกย้ำในความผิดพลาดของนายกรัฐมนตรี
ที่บริหารผิดพลาดนะครับ
ที่บริหารแบบรัฐซ้อนรัฐ
บริหารราชการแบบไม่ใช่ประชาธิปไตย
สร้างระบอบขึ้นมาใหม่ก็คือระบอบประยุทธ์
ประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
ไร้องค์ความรู้ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ ไร้คุณธรรมจริยธรรม
และไร้ความสามารถ ที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลผู้นำประเทศ
ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเกิดความล้มเหลวผิดพลาดบกพร่อง
หลายอย่าง อย่างร้ายแรงและรุนแรงนะครับ
ทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคม ทั้งในภาวะปกติและในภาวะวิกฤต
รวบอำนาจตามกฎหมายต่างๆถึงสี่สิบฉบับ
ที่เป็นอำนาจของรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลมาไว้กับตัวเองครับท่านประธานครับ
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตครับแต่กลับปฏิบัติหน้าที่
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ไม่สุจริต
มีพฤติการฉ้อฉล ทุจริตต่อหน้าที่ จงใจใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
ตามที่ผมได้อภิปรายไปเมื่อสักครู่นี้
ผลเอกประยุทธ์จันโอชา ลุแก่อำนาจสั่งการ
ให้มีการใช้กำลังปราบปรามประชาชน
ที่ออกมาชุมนุมอย่างรุนแรงเกินสมควรแก่เหตุตลอดเวลา
ไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถ
ความไม่ซื่อสัตว์สุจริตความไม่รอบครอบไม่ระมัดระวัง
ไม่สนใจต่อชีวิตและสุขภาพของประชาชนและประโยชน์ของประเทศชาติ
การแสวงหาประโยชน์ความเดือดร้อนของประชาชน
โดยที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาและพรรคพวก
ไม่ยึดประโยชน์ของประเทศชาติโดยส่วนรวมเป็นที่ตั้ง
ใจดำทรยศต่อความไม่ก่อความไว้วางใจของประชาชน
ไม่เห็นใจความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
และจากความโอหังการเสพติดในอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
จนทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในสภาพของคนเป็นโรคโอหังคลั่งอำนาจ
ไม่อยู่ในภาวะที่เป็นผู้นำของประเทศอีกต่อไป
ประชาชนต้องทนทุกข์ทรมาน ทั้งจากโรคและการดำรงชีวิต
บ้านเมืองจะไร้ความเป็นสงบสุขร่มเย็น
อันจะนำมาซึ่งความหายนะของประเทศอย่างแท้จริง
ตามที่มีการกล่าวว่า ผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด
เพราะคนโง่คือภัยอันตรายร้ายแรงเมื่อกลายเป็นผู้นำเป็นผู้มีอำนาจ
ผมจำเป็นต้องอ่านยตินี้แล้วก็ตอกย้ำ
ซึ่งผมจะไม่นำมาพูดอีกแล้วนะครับในการอภิปราย
เพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจว่า
การทำหน้าที่ นายกรัฐมนตรีของประยุทธ์จันโอชา
ท่านไม่ได้ทำหน้าที่การเป็นนายกรัฐมนตรีครับท่านประธานครับ
เพราะท่านตั้งนายประยุทธ์จันโอชาหรือพลเอกประยุทธ์จันโอชาขึ้นมาอีกหนึ่งคน
ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหม
ขึ้นมาเป็นผอสบค.
ขึ้นมาเป็น ผู้อำนวยการ
กรมน ขึ้นมาควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง
รวบรวมอำนาจทั้งหมดสี่สิบฉบับ
นั่นหมายถึงว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่เป็นนายกไม่ได้ทำอะไรครับ
นั่งฟังการรายงานของพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่เป็นลูกน้องอีกคนนึง

เป็นการปกครองประเทศโดยใช้รัฐซ้อนรัฐ
ใช้งบประมาณของประเทศอย่างฟุ่มเฟือย

แล้วท่านเอกพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็นั่งในตำแหน่งต่าง
และเบิกเงินเบิกงบประมาณเงินเดือนเบี้ยเลี้ยง

ท่านไปดูนะครับห้าสิบหกสิบตำแหน่ง
ที่ท่านออกมาบอกว่าท่านไม่รับเงินเดือนสามเดือนน่ะ

สร้างเหมือนว่าตัวเองมีความเสียสละ
จริงแล้วท่านไม่มีความเสียสละเลย
ถ้าท่านมีความเสียสละจริง

เพื่อให้คนอื่นขึ้นมาบริหารแทนท่าน
เพราะท่านไม่ได้มีความรู้ความสามารถ

โง่เหมือนญัตติที่เขาเขียนไว้ครับ

แต่ผมเองก็สงสัยว่าท่านโง่จริงหรือแกล้งโง่

หลายคนว่าพลเอกประยุทธ์ฉลาดแต่แกล้งโง่
ถ้าท่านแกล้งโง่โดยที่ไม่โง่จริงเนี่ย แสดงว่าท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
จงใจทำให้บ้านเมืองชิบหาย จงใจทำให้บ้านเมืองเกิดความเสื่อม
เศรษฐกิจถดถอย ประชาชนขัดแย้งกันจำนวนมาก
ผมจะพูดเรื่องการแก้ไขปัญหาไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ
ที่ท่านผิดพลาดบกพร่องมาก จริงๆแล้วต้นเหตุ มันมาจากเชื้อไวรัสโคโรนา
เมื่อมีต้นเหตุก็ต้องมีวิธีการแก้ แก้ที่ต้นเหตุครับท่านประธานครับ
ในเมื่อมันมีว่ามันมีไวรัสโคโรนาระบาด
วิธีการก็คือจะต้องทำอย่างไร ให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกัน
เชื้อไวรัสโคโรนาชนิดนี้ ทั่วโลกเขาใช้วิธีการฉีดวัคซีนป้องกันครับ
ท่านประธานครับ นายกก็ทราบดี รัฐมนตรีสาธารณสุขก็ทราบดี
ผมเชื่อว่าทุกคนทราบดี ในการฉีดวัคซีนเพื่อให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย
เราต้องเลือกวัคซีนที่มีคุณภาพใช่ไหมครับ วัคซีนไหนที่มันใช้ได้ในช่วงแรก
เราก็ต้องเอามาฉีดก่อน แบบเร่งด่วนให้ทัน แต่ไม่ใช่ชักช้านะครับ
ถึงแม้จะมีวัคซีนถ้ามาฉีดชักช้า วัคซีนนั้นก็จะตกรุ่นไป
กลายเป็นของไม่ดี ด้วยความที่ชักช้าการบริหารงานที่ไม่มีการวางแผนรอบคอบ
ทั้งทั้งที่มีเงินงบประมาณอย่างมาก มหาศาล
ความชักช้าความเชื่องช้าไม่มีการวางแผนบริหารงาน
ก็คือ นายกขาดประสิทธิภาพ ขาดภูมิปัญญา ในการแก้ไขปัญหา
คาดคะเนเดาเอง ว่าถ้ามีการล็อกดาวน์เนี่ย เดี๋ยวเชื้อมันก็หยุดเอง
ท่านไม่นำวัคซีนที่มีคุณภาพ ที่ชาวโลกเขาใช้กันนี่ครับ
มาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนให้ทันเวลา
ท่านปล่อยให้เชื้อมันระบาด แล้วประชาชนผู้ติดเชื้อ
ก็ไม่มีทางรักษา เพราะอะไรครับท่านประธานครับ
ยารักษาไวรัสโคโรนาเนี่ย ก็ยังไม่ได้นำเข้ามา

ชนช่วยเหลือในการนำวัคซีนนำยาเข้ามา สมุนไพรที่อยู่ในประเทศไทยเอง
ฟ้าทลายโจร กระชายขาว หรือสมุนไพรอื่นๆ
รัฐก็ไม่ประกาศอย่างจริงจังว่า ประชาชนที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
ถ้าติดเชื้อ สงสัยว่าตัวเองติดเชื้อมีอาการเหล่านี้
ไม่ต้องรอหมอแล้ว ท่านไม่ประกาศครับ
ท่านไม่บอกว่าการรอหมอรอเตียงเนี่ย
มันอาจจะไม่ทันการ แทนที่จะบอกให้ประชาชนไปนำยาเหล่านี้
มากินไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน อย่างน้อยจากหนักกลายเป็นเบาได้
แต่ไม่มีการพูดครับ มีแต่ประชาชนทั่วไปช่วยกัน
ดูข่าวดูไลน์ดูแอปทั้งหลายเนี่ย มีหลายคนนำไปกินแล้วมันหาย
ด้วยความที่ห่วงใยกันก็มีการแชร์ต่อ
มีการแชร์ต่อบอกกันต่อไป บางทีคนหน่วยงานราชการก็บอกว่า
มันเป็นข่าวปลอมบ้างเป็นเฟคนิวบ้าง
ด้วยการที่ท่านไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ไงครับ
ทำไมท่านไม่ประกาศออกไปว่าให้ช่วยเหลือตัวเองก่อนก่อน
ที่จะมาหาหมอเพราะตอนนี้เตียงไม่พอ
หมอไม่พอยาไม่มีวัคซีนไม่ทัน ท่านไม่พูด ท่านหลอกให้ประชาชน
โทรไปในเบอร์ต่างต่างที่ท่านให้ไว้ โทรไปโทรติดแต่ไม่รับสาย
บางทีก็โทรไม่ติดบางทีรับสายแล้วก็บอกให้รอ
เพราะเตียงไม่มี สุดท้ายประชาชนต้องเสียชีวิตครับ
ท่านประธานครับ มันน่าอนาจใจจริงๆครับ
ประชาชนมาเสียชีวิต ในวัยที่ไม่ควรเสียชีวิต
เด็กตัวเล็ก พรากพ่อพรากแม่
หลายพื้นที่หลายโครงการหลายหน่วยงาน บางคอนโดครับ
มีคนติดเชื้อร้อยกว่าคน โทรไปให้หมอพยาบาล
สบคมาช่วยเหลือ ไม่มีใครมาช่วยเหลือครับ
มันเป็นวิกฤตจริงที่รัฐบาลชุดนี้
โดยการนำของท่านประยุทธ์จันโอชาเนี่ย ไม่สามารถแก้ไขวิกฤต
โดยทันท่วงที และยังมีพฤติการกีดกันวัคซีน
อื่นที่เป็นวัคซีนทางเลือกที่ทั่วโลกเขาใช้กัน
หน่วงเหนียวหน่วงเวลาถ่วงเวลา ขอยอก็ขอยาก

จะทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างก็ต้องใช้เวลานาน
นี่คือความผิดพลาดจงใจปฏิบัติหน้าที่ผิดพลาดอย่างชัดเจน
ไม่เห็นคุณค่าของชีวิตของประชาชน ท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ผมเชื่อว่าท่านทราบดี ว่าทำไมท่านถึงถึงไม่สามารถ
ท่านจึงไม่เร่งรัด ให้มีการนำวัคซีนทางเลือกเข้ามา
ผมเชื่อว่าท่านมีคำตอบ เพียงแต่ท่านจะกล้าพูดในสภาแห่งนี้หรือไม่
มันมีวัคซีนบางชนิดที่กีดกันวัคซีนเหล่านี้ไม่เข้า นี่คือความจริง
ประชาชนเขาทราบดี ไม่ต้องมาโกหกกันครับ
วัคซีนที่มีคุณภาพท่านไม่นำเข้ามา บางชนิดก็ยังขออยอยู่ ยื่นสี่ครั้งห้าครั้ง
ยื่นมาตั้งแต่เมษายนแล้ว อย. ก็ยังไม่ออกใบอนุญาตให้
เป็นการกีดกันอย่างชัดเจนครับ ทั้งทั้งที่ประเทศนั้นเขาอยากจะช่วยประเทศไทย
เพราะทุกประเทศมีความสัมพันธ์กันครับท่านประธานครับ
คนของต่างของประเทศเขาก็เดินทางมาที่ไทย คนประเทศเขาทำธุรกิจที่ไทย
เขาต้องการให้ประเทศไทยปลอดเชื้อ หรือควบคุมไวรัสโคโรนาได้
ให้ทันกับประเทศอื่น แต่ท่านก็เปล่าครับ
ไม่เร่งรีบไม่ทำทั้งนั้นแหละ จึงเป็นข้อสงสัยว่า
ท่านมีส่วนได้เสียกันหรือเปล่า สงสัยครับมีเงินทอนจากการซื้อวัคซีน
ที่ท่านกำลังฉีดกันอยู่หรือเปล่า ประชาชนสงสัยกันทั้งประเทศ
ท่านตอบให้ชัดๆครับว่า ท่านไม่มี ไม่มีอย่างไรตอบให้ชัดๆ
นอกจากวัคซีนแล้วเนี่ยนะครับ การบริหารโดยการหยุดการเคลื่อนไหวของประชาชนเนี่ย
ล็อกดาวน์ทั้งประเทศ ไม่ต้องมีการทำงาน ร้านค้า
โดยเฉพาะร้านค้าเล็กๆท่านประธาน ร้านอาหารเล็กๆเนี่ย
ท่านไม่น่าไปปิดเขาเลยครับท่านประธานครับ ไม่ใช่ห้องแอร์ด้วย
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านบะหมี่ ขายส้มตำไก่ย่างเลยนะครับ
ลูกชิ้นทอดต่างๆเนี่ยลูกชิ้นทอด ร้านเหล่านี้มันอยู่นอกห้องแอร์
ร้านค้าร้านขายเล็กเหล่านี้ตายกันหมดตายเรียบครับท่านประธาน
รวมทั้งธุรกิจอื่นๆด้วยครับ ธุรกิจการขนส่งทั้งหลาย
สามล้อมอเตอร์ไซค์แท็กซี่รถสาธารณะต่างๆรถรับจ้างเนี่ย
ธุรกิจการท่องเที่ยวไม่ต้องพูดถึงครับตายตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว
นวดแผนโบราณ ธุรกิจบันเทิงต่างๆครับ
ไม่อนุญาตให้วัดจัดงานเนี่ย นักร้องนักแสดงแดนเซอร์
เครื่องนักดนตรีทั้งหลาย ไม่รู้จะไปพึ่งใคร
ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ปิดกันหมดครับท่านประธานครับ
โดยการที่ท่านประกาศล็อกดาวน์ โดยที่ท่านไม่มี แผนรองรับ ที่ชัดเจน
ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับ ธุรกิจเหล่านี้เขามีสายป่านสั้นท่านประธานครับ
ไม่เหมือนธุรกิจขนาดใหญ่ ธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ
ที่ใหญ่มากมากเนี่ยกลายเป็นผลดีครับ
เพราะอะไรครับ เพราะธุรกิจรายเล็กรายน้อย เอส เอ็ม อี เขาตายกันหมด
ธุรกิจใหญ่ก็ช้อนซื้อครับ กลายเป็นธุรกิจใหญ่ผลประกอบการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ที่เขาเรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก ท่านประธานไปดูหรือเปล่าครับ
ธุรกิจใหญ่เหล่านี้มีอำนาจในการต่อรอง สามารถคุมตลาดได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ธุรกิจใหญ่เหล่านี้ไม่กระทบครับ และด้วยการบริหารของท่าน
เป็นการบริหารที่เปิดโอกาสเอื้อโอกาสให้ธุรกิจใหญ่ๆเหล่านี้อยู่ได้
ร่ำรวยมากขึ้นมากขึ้น แต่ธุรกิจรายเล็กรายน้อย
ล้มหายตายจากไปทีละ ธุรกิจทีละธุรกิจ
ยังไม่รวมร้านเล็กร้านน้อยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับต้นไม้ใหญ่เนี่ย
หาเลี้ยงลำต้นใหญ่ๆ ลำต้นใหญ่เปรียบเสมือนประเทศไทย
ถ้าต้นไม้ใหญ่ไม่มีรากฝอย ต้นไม้จะอยู่ได้ไหมครับท่านประธานครับ
และคนเหล่านี้ก็เป็นคนชั้นลากย่าชั้นชั้นล่าง
ที่หาเช้ากินค่ำประกอบชีวิตประกอบธุรกิจ
หาเงินเลี้ยงครอบครัวส่งลูกไปโรงเรียน
ท่านไม่สงสารธุรกิจเหล่านี้เหรอครับ ท่านช่วยเขาอย่างไรครับ
ผมเคยทักท้วงในที่ประชุมแห่งนี้ว่า
พรกรซอฟต์โลนที่ท่านตั้งกฎิกาไว้ในปีที่แล้วอะ
ที่เป็นหนี้ในธนาคารพาณิชย์
ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาปีสองห้าหกสอง
ให้กู้ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของหนี้

เชื้อมันระบาดตั้งแต่ปีหกสามเดือนมีนา
แต่ไปออกกฎกฎิกาให้ธุรกิจ
ที่เป็นหนี้ในธนาคาร

แสนล้านก็ไม่เกิดการกู้สิครับ
กู้ไปแค่แสนห้าหมื่นล้าน
เหลืออีกสามแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย
ต้องเจ๊งต้อง ตายกัน
ต่อมาครับมีรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนใหม่มาเนี่ย

โอเคละปล่อยให้ธุรกิจที่ไม่เป็นหนี้กับธนาคาร
หรือไม่ใช่ลูกค้าธนาคารเนี่ยสามารถกู้ได้
โดยท่านปล่อยเงินก้อนนี้
นะครับให้ธนาคารไทยพาณิชย์ขอโทษครับให้ธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ย

กู้หนึ่งล้านบาทเสียดอกเบี้ยแค่ร้อยเดียว

คือกู้หนึ่งล้านเสียดอกห้าหมื่นบาท

เอาเงินของรัฐบาลไปให้ธนาคารพาณิชย์ ล้านละหนึ่งร้อยบาท

ผมเคยพูดแล้วว่าการที่ให้ธนาคารพาณิชย์ไปปล่อย

ท่านประธานครับ ธนาคารพาณิชย์ ย่อมจะต้องหา
คนที่จะกู้เขาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีธุรกิจที่มีรายได้
สามารถหาเงินคืนเขาได้ แต่ในภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ยนะครับ
โดนล็อกดาวน์อย่างนี้เนี่ย มีธุรกิจใดบ้าง
ที่ผลประกอบการมันจะยังดีอยู่ มีไหมครับ
ถึงแม้จะมีแต่ท่านไปปิดเขาเนี่ยนะครับ รายได้มันย่อมลดลง
เมื่อไปขอกู้กับธนาคารพาณิชย์ เขาจะให้กู้ไหมครับ
ไม่มีทางครับ กู้ไม่ได้หรอกครับ
สิ่งที่ท่านคิดออกมาเนี่ยคิดดี แต่ยังดีไม่พอครับ
ท่านประยุทธ์จันโอชาเนี่ยนะครับ เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ท่านต้องคิดให้ดีกว่านี้ ถึงแม้ท่านจะกู้เงินมามหาศาลก็ตาม
แต่ถ้าเงินมันไม่ไปถึง ไม่ไปแก้ปัญหา
ในส่วนที่มันตรงเนี่ย ปัญหาเหล่านั้นก็จะไม่โดนแก้
แล้วปัญหาเหล่านี้นะครับจะเพิ่มทวีคูณมากขึ้น
มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะ จากแผลเล็กกลายเป็นแผลใหญ่ครับท่านประธาน
แผลใหญ่ไม่สามารถรักษาได้ครับ
มันจะตายไปในที่สุด ตายแล้วไม่ฟื้น
ท่านมีเงินอยู่แล้ว รีบไปช่วยนะครับตอนนี้
ถึงแม้อาจจะช่วยได้เป็นบางส่วน แต่ก็ยังรักษาคนกลุ่มที่ยังไม่ตายเนี่ย
ให้ดำรงอยู่ได้เกิดการจ้างงานได้

ท่านควรจะเอาไปนำเป็นตั้งเป็นกองทุน
ไม่ควรจะปล่อยให้ธนาคารพาณิชย์
รัฐบาลทำเองครับตั้งกองทุนขึ้นมา
ซึ่งเรามีกองทุนหมู่บ้านกองทุนชุมชนเมืองเนี่ย
แปดหมื่นเก้าหมื่นชุมชนเนี่ยนะครับ
ท่านใส่เข้าไปสิครับ หมู่บ้านละสองล้าน
ถึงประชาชนแน่นอน ถึงรากฝอยแน่นอน
เกิดการจ้างงานเกิดการทำธุรกิจขึ้นมา
แล้วธุรกิจจากเกิดจากจากการก่อเล็กขึ้นมา
มันก็จะกลายเป็นขยายใหญ่ขึ้นมา
เพราะทุกคนต้องการช่วยตัวเองครับดิ้นลนครับ
ธุรกิจลากฝอยมันเกิด ก็ต้องไปซื้อของกับธุรกิจรายกลางรายใหญ่

ด้วย เอาเงินลงไปข้างล่างแล้วมันจะขึ้นไปข้างบน
ท่านคิดสิครับ ท่านนายก ไม่ใช่เอาเงินขึ้นข้างบนแล้วมันจะลงล่าง
มันไม่ลงหรอกครับ ธุรกิจใหญ่ได้เงินไปก็เก็บไว้ครับ
เอาเงินไปเทรดข้างนอก แต่รายเล็กรายน้อยนี่นะครับ
ซึ่งเป็นคนบริโภค สูงสุดของประเทศไทยเนี่ย
มาจากรายเล็กรายน้อย ถ้าไม่มีการบริโภคเศรษฐกิจฟื้นไหมครับ
ท่านกู้มาแค่แค่ไหนมันก็ไม่ฟื้น ฉะนั้นสำคัญคือผู้บริโภค
ระดับชนชั้นล่างเนี่ยนะครับที่มีจำนวนมากเนี่ย
ท่านต้องช่วยเขาจริงๆอย่ามีแต่นโยบาย
แต่นโยบายไม่สามารถช่วยได้ ไม่เกิดประโยชน์ครับท่านประธานครับ
ไม่ต้องมาขายฝันกัน เอาเรื่องจริง
เพราะท่านทำมาแล้วเป็นนายกมาแล้วตั้งแต่เริ่มแรกถึงปัจจุบันนี้เจ็ดปีกว่าแล้ว
มันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรครับท่านต้องเปลี่ยนวิธีคิด
ถ้าพลเอกประยุทธ์คนนี้ ไม่มีประสิทธิภาพไม่สามารถทำงาน
แก้ไขปัญหาได้ ท่านนายกประยุทธ์ครับ
ท่านเปลี่ยนพลเอกประยุทธ์คันนี้ออกไปครับ เอาคนใหม่มานั่งแทนครับ
ท่านกู้เงินมาปีที่แล้วครับหนึ่งล้านล้านเนี่ย สี่หมื่นห้าพันล้าน

ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบปัญหาการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันล้านผมจำได้
และอีกสี่แสนล้านฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม เงินหนึ่งล้านล้านนี้น่าเสียดายครับ
ถ้านายกรัฐมนตรีรัฐบาลชุดนี้ โดยเฉพาะทีมบริหารเรื่องเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ย
ถ้าบริหารอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราจะไม่มาถึงวันนี้ได้
เศรษฐกิจจะไม่แย่อย่างนี้ได้ แต่การบริหารเงินเหล่านี้ผิดพลาดบกพร่อง
เกิดการรั่วไหล การรั่วไหลจำนวนมากท่านประธานครับ
เอาไปใช้ในโครงการที่ผิดวัตถุประสงค์ ถามว่ามันจะฟื้นได้ยังไงครับ

พอมาปีนี้ ท่านจะมากู้อีกครับ
แสนล้าน ปีก่อนกู้ไปเจ็ดแสนล้านเพิ่มอีก
ปีนี้กู้มาอีกห้าแสนล้าน
แสนล้านเนี่ยจะบอกว่าจะเอาไปซื้อยารักษาไวรัสโคโรนา
วัคซีนวิจัยวัคซีนภายในประเทศ อุปกรณ์ทางการแพทย์

เพราะทุกคนเห็นว่า ตอนนี้โรคมันระบาดหนัก
เรายังคิดว่าทำไมท่านเอาไปแค่สามหมื่นล้าน
ทำไมไม่เอาไปให้พอเลย
ท่านบอกว่าท่านจะเอาอีกสามแสนล้านเนี่ย

ชดเชยให้พี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ

แต่การแจกของท่านแบบนี้เนี่ยนะครับท่านติดนิสัยในการแจกมานาน
ถ้าแจกแล้วประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย

แต่แจกแล้วประชาชนยังยากจนเหมือนเดิม
ท่านควรจะมีวิธีการอื่นที่เพิ่มขึ้น

ยุ่งยากซับซ้อนวุ่นวาย
คนที่มีปัญหาที่ลำบากจริง
ไม่เคยได้รับเงินก้อนนี้แม้แต่ครั้งเดียว
ประชาชนบ้านนอกบ้านนาเนี่ยนะครับชนบทเนี่ย

หลายคนไม่เคยได้รับเงินก้อนนี้
เพราะท่านไม่บริหารประเทศเหมือน
ประเทศเขาปกติเหมือนประเทศไทยที่เคยบริหารมา
ท่านไปปรับโครงสร้างประเทศใหม่หมดเลย
โครงสร้างประเทศเรามีหมู่บ้าน

ผู้ใหญ่บ้านเขาจะรู้จัก ลูกบ้านของทุกของตัวเองเนี่ย
ใครจนใครรวยใครเป็นใครมาใครอยู่ยังไง

เรามีกำนันที่ดูแลหมู่บ้านเจ็ดหมู่บ้านสิบหมู่บ้าน

มีอสมมีสาธารณะต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันมีโครงสร้างของมันอยู่แล้ว
ที่มันเข้มแข็งอยู่แล้ว

แล้วผมถามว่าท่านรู้จักคนทุกคนเหรอครับ
แจกก็แจกไม่ทั่วถึง
ทั้งทั้งที่ทุกคนเดือดร้อนกันหมด
ชาวบ้านไม่มีมือถือไม่มีโทรศัพท์ท่านประธาน
จะสมัครเอาเงินเหล่านี้สมัครไม่ได้

บางคนก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงสื่อ ไม่ได้ฟังสื่อของรัฐ
เพราะสื่อของรัฐเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ครบถ้วน
ถ้าท่านแจกเงินลงไปตามหมู่บ้าน
มันมีทะเบียนราชอยู่แล้วท่านประธาน
มันจะทั่วถึงและเป็นธรรมมากที่สุด
แล้วทุกคนจะได้รับการแก้ไขทันท่วงที
จากทุกข์มากเหลือทุกข์น้อยลงก็ยังดี

นี่คือควรจะทำในระยะแรกแรก

ท่านควรจะเอาเงินตั้งเป็นกองทุน

อย่างน้อยให้มีการจ้างงานเนี่ยนะครับ
คนที่มีงานทำมีเงินเดือนหมื่นห้า

ท่านบริหารผิดพลาดบกพร่องในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
ทำให้ประเทศไทยเป็นหนี้สาธารณะหลายล้านครับ
ตอนนี้วินัยการเงินการคลังเนี่ยนะครับ
ถ้าท่านกู้เงินห้าแสนล้านนี่มาถ้าผ่านนะครับ
ท่านก็เลยบอกว่าปีนี้กู้แค่สองแสนล้านก็พอ
อีกสามแสนล้านไปกู้ปีหกห้ากันแล้วกัน
นี่คือเทคนิค ไม่ว่ากันครับ
ไม่จำเป็นนะครับหกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามันจำเป็นท่านสามารถปรับแก้ได้

เราต่างอยากให้ประชาชน ฟื้นอยากให้ประเทศฟื้น
ผมอภิปรายวันนี้ ทั้งแนะนำทั้งติท่านท่านไปด้วยครับ
เพราะเรามีความห่วงใยประเทศ
ไม่ต้องการมาทำลายล้างผลาญใครหรอกครับ

นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วเนี่ย
ยังมีเรื่องการปิดหูปิดตาประชาชน

ท่านประยุทธ์จันโอชาเข้ามายึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
มีคำสั่ง เจ็ดสิบเก้าทับสองห้าห้าเจ็ด
ปิดสื่อครับท่านประธาน ปิดวิทยุกระจายเสียง
เข้ามาคุมกสทช ทุกวันนี้ก็ยังคุมอยู่ครับ
กสทชมีอายุหกปี ต่ออายุให้เขามาสี่ปีแล้วครับ

ท่านมาคุมสื่อปิดหูปิดตาประชาชน
มาปิดสื่อวิทยุชุมชนวิทยุภาคธุรกิจของประชาชน

ท่านทราบไหมครับคำสั่งของท่านเนี่ย
ทำให้คนตกงานกี่หมื่นคน
ทำให้ธุรกิจรายเล็กรายน้อย

เขาใช้ช่องทางในการโฆษณา
วิทยุชุมชน วิทยุกระจายเสียงภาคประชาชน
เขาก็โตขึ้นมาจากเท่าแก่กลายเป็นเท่าแก่น้อยขึ้นมาเนี่ย

ผู้ดำเนินรายการกี่หมื่นคน
พนักงานกี่หมื่นคน
ธุรกิจกี่หมื่นคนกี่หมื่นครอบครัว
เจ๊งระเนระนาดเลยครับท่านประธานครับ
มาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีความพยายามที่จะ
ลด วิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนลงไป

กดให้เล็กลงเล็กลงบีบให้เล็กลง

ท่านประยุทธ์เคยไปดูหรือเปล่าครับ
ท่านอย่าบอกว่ากสทชท่านท่านไม่ทราบ

เพราะท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
พระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่เนี่ย

ท่านเป็นผู้รักษาพรบฉบับนี้

แต่ท่านนำกสทชหรือ สื่อเนี่ยนะครับ

แทนที่จะให้สื่อเสนอความจริงทุกมิติทุกด้าน

เสนอแต่เรื่องที่ท่านทำบอกว่าท่านดี

หลอกประชาชนว่ารัฐบาลทำดีแล้ว
ประเทศสงบไม่มีปัญหาไม่มีความขัดแย้ง
ก็เพราะเรื่องนี้นะครับที่สื่อภาครัฐ

ปีหนึ่งหลายพันล้านนี่นะครับ
เพื่อให้สื่อของรัฐมันอยู่ได้เนี่ย
ท่านเคยไปวิเคราะห์วิจัยไหมครับว่า
ประชาชนฟังสื่อของรัฐหรือไม่
ท่านเป็นสาเหตุทำให้ประชาชนไม่ฟังวิทยุ
เป็นสาเหตุทำให้ประชาชนไม่ดูทีวีของรัฐ
เพราะเสนอข่าวด้านด้านเดียว
นี่คือการจงใจปิดหูปิดตาประชาชน
ประชาชนเขาฉลาดครับทุกวันนี้
เขาไปดูสื่อตามออนไลน์

ท่านก็ไม่สามารถไปปิดเขาได้
ถ้าท่านทำอย่างตรงไปตรงมา
ท่านไม่ปิดวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนนะครับ
ท่านสามารถนำข่าวสารของภาครัฐ

ประชาชนเขาฟังวิทยุภาคประชาชน
ข่าวสารของรัฐก็จะเข้าถึง
ประชาชนอยู่ตามท้องไร่ท้องนา
กำลังทำนากำลังทำสวนอยู่ครับท่านประธานครับ
ถือวิทยุทรานซิสเตอร์

ไม่ต้องใช้เน็ตไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ท่านกำลังให้วิทยุเหล่านี้ศูนย์พัน
คนที่มีภูมิปัญญาชาวบ้าน
เป็นดีเจจัดรายการ
คนเหล่านี้ก็จะล้มหายตายจากไปด้วย

เพลงลูกทุ่ง หมอลำ
เพลงเหนือ เพลงประจำถิ่น

เพราะไม่มีวิทยุคลื่นไหนเปิดให้
จะไปฝากขึ้นใหญ่ขึ้นหลัก
มันต้องใช้เงินเป็นแสนท่านประธานครับ
ท่านต้องรักษาวิทยุเหล่านี้ไว้

ให้มีการแข่งขันอย่างจริงจัง
โดยที่กศชมีกองทุนอยู่แล้ว

และเขาบอกว่าให้เอากองทุนเหล่านี้เนี่ย
มาช่วยเหลือสนับสนุนวิทยุและโทรทัศน์

ท่านเอาเงินเหล่านี้ไปทำอะไรบ้าง

ท่านนำเงินเหล่านี้ไปสร้างเน็ตประชารัฐ

ผลสำเร็จ มันสำเร็จเท่าไหร่

บางพื้นที่สร้างเป็นตอไม้ไว้

ผมจะให้ท่านดูว่าท่านปิดประตาประชาชนจริงหรือไม่

ประชาชนเขาส่งให้กันดูเอง

คลิปเหล่านี้เคยออกสื่อใหญ่หรือไม่

อะดูดิ
อย่านะ
มีแต่ผู้หญิงนะ ปล่อยลง ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ดิพี่ ทำไมทำงี้วะ

ขอขอ เฮ้ยต้องขอร้องขอความช่วยเหลือ

อ่า
ปรายต่อเลยครับ ครับท่านประธานครับ

ท่านปิดหูปิดตาประชาชน

ในมาในข้อที่ยี่สิบเก้าครับ จนมีการไปฟ้องร้องศาล

เราบริหารประเทศ
จะบอกว่าผลิตการก็ใช่ครับ

กฎหมายบางอย่างมันยังเป็นเผด็จการอยู่

พรกรฉุกเฉินท่านก็ยังคงไว้

ไม่มีที่ไหนหรอกครับประกาศพรกรฉุกเฉิน

อะไรครับ ป้องกันตัวเอง

ไว้ เห็นไหมครับ

การทำงานของนายกรัฐมนตรี

และไม่ทราบว่าท่านเคยรายงานนายกหรือเปล่า

สมควรจะเป็นนายกอยู่ต่อไหมครับท่านประธานครับ
ไม่รู้จะสัญหาคำไหนมาบอกให้ท่าน

จิตสำนึกของท่านเท่านั้น

เห็นแก่อนาคตของลูกหลานเนี่ยนะครับ
ท่านลองทบทวนว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ท่านทำให้ประเทศมันล่มล่มล่มขนาดไหน

คนที่อยู่รอบข้างท่านควรจะมีการเตือนกัน
ชาติบ้านเมืองมันต้องมาก่อนครับท่านประธานครับ

นโยบายที่ท่านออกประกาศกันเนี่ยนะครับ
โดยเพราะการเดินทาง ไปต่างประเทศ
และการกลับประเทศเราเนี่ยนะครับ
ที่ท่านบอกว่าดีนักดีหนาเนี่ยนะครับ
มีเพื่อนผมสี่คนครับเดินทางไปต่างประเทศ
ก่อนเดินทางไปก็มีการตรวจทุกอย่างเรียบร้อย
มีใบรับรองอย่างทุกอย่างเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
ถึงประเทศนอกเนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะออกไป ท่องเที่ยวได้เลย
เพราะมีใบทุกอย่างผ่านจากประเทศไทยไปแล้ว
แต่พอกลับประเทศไทยครับยุ่งยากซับซ้อนมาก
ท่านประธาน มีการจองโรงแรมล่วงหน้า
มีการตรวจทุกอย่างที่ประเทศเขานะครับ
ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย
ส่งไปที่สถานทูต เพื่อขออนุญาตในการเดินทาง

และบางคนเลือกใช้วิธีการกักตัว

แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเลือกได้ ต้องมากักตัวเอง
โดยใช้โรงแรม ที่สบคนี่
มีการเลือกไว้ให้ว่าจะนอนโรงแรมไหน
แล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายเองครับ
หกหมื่นลดห้าเปอร์เซ็นต์เหลือห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
กักตัวสิบสี่วัน แล้วต้องโอนเงินก่อน
ถ้าไม่โอนเงินก่อนไม่มีใบเสร็จ ไปขอสถานทูตกลับ
ประเทศไทยไม่ได้นี่คือการบีบบังคับการปล้นกันชัด

ล่าสุดเนี่ยนะครับ มีพี่คนหนึ่งครับ
เดินทางไป อเมริกา
ก่อนไปก็มีการทุกอย่างเอกสารครบถ้วนทุกอย่าง
ตรวจร่างกายเรียบร้อย บินไปถึงอเมริกาครับ
อยู่อเมริกาประมาณเกือบเดือน

ต้องมีการจ่ายเงินแปดพันบาท
มีใบเสร็จในการจ่ายเงิน แปดพัน บาทท่านประธานครับ
บังคับจ่ายเงินให้บริษัทเอกชนบริษัทหนึ่งครับ
ฝ่ายโสดขึ้นภาพที่หนึ่งครับ

ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้

ถึงจ่ายเงินผ่านบริษัทเอกชน

มีคนเดินทางมาภูเก็ตหนึ่งล้านคนล่ะครับแปดพัน

ให้มาตรวจที่ภูเก็ตอีกสามครั้งครับ แปดพัน บาท
ถ้าตรวจครั้งเดียวมันก็จะดูมันแพงไปก็แปดพันบาท

อีกห้าวันตรวจครั้งหนึ่งอีกห้าวันตรวจครั้งหนึ่ง
สร้างภาระที่ไม่จำเป็นให้กับประชาชนคนไทยด้วยกันเนี่ย

ชาติจะเดินทางมาประเทศไทยต้องไปที่ภูเก็ต เงื่อนไขเดียวกันครับจ่าย แปดพัน บาทก่อน
มันเป็นแรงจูงใจหรือเปล่าท่านประธาน
ท่านกำลังจะปิดประเทศหรือจะเปิดประเทศกันแน่
ประเทศอื่นเขาจูงใจให้ไปฉีดวัคซีนฟรี
แต่ไทยจะเปิดประเทศดึงการท่องเที่ยวเข้าประเทศ
แต่ไปเก็บเงิน แปดพัน บาทล่วงหน้า
แล้วมาบังคับตรวจอีกสามครั้ง ทั้งทั้งที่เขาตรวจมาแล้วก่อนจะ
เดินทาง นี่คือภาระ ถามว่าใครได้ประโยชน์

บริษัทนี้นะครับ เลขทะเบียนจดทะเบียนเนี่ย
มาดูเทียบกับใบเสร็จรับเงิน แปดพัน บาท เลขทะเบียนเดียวกันครับ
ผมถามว่าผู้ถือหุ้น หรือบริษัทนี้มีความใกล้ชิดกับ
รัฐมนตรีสาธารณสุข หรือนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ท่านต้องตอบครับ แล้วเงินเหล่านี้เข้ารัฐ
หรือเข้ากระเป๋าใคร นายกต้องตอบครับ
เอาภาพลงครับ นี่คือการยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆครับ
จริงเอกสารมีเยอะ ด้วยเวลาที่จำกัดครับท่านประธาน
ผมจะตัดออกกันบางอันครับ
การบริหารทางด้านยาเสพติดท่านประธานครับ
ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง รัฐบาลชุดนี้นายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ
การปราบยาเสพติดล้มเหลวครับท่านประธาน
ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นครับ ปัจจุบันนี้ท่านไปดูนะครับ
ตามบ้านนอกบ้านนาเนี่ย ยาบ้าครับ เม็ดละยี่สิบบาทสามสิบบาท
ซื้อขายกันง่ายๆครับ รู้ไหมทั้งว่าใครเอาเอาเอาไปขาย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าที่รัฐครับ ตำรวจครับ

ท่านปล่อยให้มียาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองได้อย่างไร
มีการตั้งรางวัลนำจับ

ยาเสพติดเท่าที่มีมารายงานในกรรมธิการ
ผมนั่งกรรมนิการยาเสพติด

ป้องกันหมายถึงว่าคาดคะเนว่ามันมาจากชายแดนแต่เก็บชายแดน
ก็แสดงว่าการป้องกันตะเข็บชายแดนเนี่ย

เจ้าที่เนี่ยรู้เห็นเป็นใจ
เพราะถ้าเจ้าหน้าที่ผู้ไม่มีผู้มีสี

ยาเหล่านี้มาไม่ถึงในกลางเมืองกรุงเทพมหานครเหรอครับ
เพราะแต่ละที่มันมีด่านมีด่านมีด่านมีด่าน
มันไม่สามารถนั่งเครื่องบินลงมาสนามบินดอนเมืองได้

นี่คือความบกพร่องในการสกัดเส้นทางยาเสพติด
ท่านก็นั่งกำกับอยู่อยู่ตรงนั้นเลยครับท่านนายก
แต่ทำไมยาเสพติดมันเต็มบ้านเต็มเมืองครับ
หน่วยงานบูรณาการเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด
การป้องกันปราบปรามเนี่ย มีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักรหรือกรมนเนี่ยนะครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือกองทัพอากาศ
สำนักงานประหลัดกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองกรมพัฒนาชุมชน
สำนักงานปปส สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข
สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ
กระทรวงยี่สิบหกหน่วยงานครับท่านประธาน
ตั้งไว้เยอะแยะมากมาย ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดได้

ผมจะไม่ลงรายละเอียดครับเพราะเวลามันน้อยครับ
ฉะนั้นงบประมาณเหล่านี้เนี่ยนะครับ ท่านใช้จริงหรือเปล่า

ประชาชนสงสัยจริงครับท่านประธาน
ทำไมยาเสพติดมันไม่หมดสักที
ถ้าไม่หมดก็อย่างน้อยก็มันน้อยลงสิครับ
มีคดียาเสพติดมากมายครับจับกุมสองแสนสามแสนรายเนี่ย
จับกลุ่มรายเล็กรายน้อยครับเข้าไปจำคุก

เกิดปัญหาเรือนจำล้นอีก เรือนจำไม่พออีก
ก็มาจากการจับรายเล็กรายน้อยครับ
ท่านอย่าไปจับรายเล็กน้อยครับท่านต้องไปจับรายใหญ่
โดยเฉพาะผู้มีสีเนี่ยต้องจับให้ได้

ถ้าไม่จับตัวการเนี่ยนะครับ ปัญหาเหล่านี้ไม่หมดแน่นอน
เดี๋ยวผมจะพูดเบอร์โทรนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะครับ
รู้เบอร์โทรในการแจ้งเบาะแส

น้องที่อยู่ทางบ้านจดไว้นะครับ ช่วยกันแจ้งเบาะแสครับ หนึ่งสามแปดหก หนึ่งสามแปดหกครับเบอร์นี้ ถ้าท่านไม่อยากให้ยาเสพติด
รู้ว่าใครค้า โทรมาครับ หนึ่งสามแปดหก
ข้อผิดพลาดบกพร่องของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีเยอะ ผมคงไม่สามารถพูดให้จบภายในหนึ่งชั่วโมงได้
มีอีกนิดหนึ่งครับ ที่หลายท่านได้พูดไปแล้ว
แต่ผมจะไม่พูดซ้ำนะครับ ผมจะเอาส่วนที่ไม่ซ้ำมาพูด
มีหลายคนพูดถึง การประมูล นะครับการเซ็นสัญญาของ การซื้อ
ผมก็ไปหาข้อมูลว่ามันข้อมูลมาว่ามันมีความเชื่อมโยงยังไง
สิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่า บริษัทที่เข้าประมูลนะครับ

เป็นผู้ประมูล แต่บริษัทที่เซ็นสัญญาเนี่ยมันกลับกลับเป็นอีกบริษัทหนึ่งครับ
ขอภาพครับ เห็นไหมครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ
บริษัทเซ็นบริษัทประมูลคือบริษัทออสแลนด์
มันน่าสงสัยดิครับ ออสแลนด์เป็นผู้ประมูลนะครับ
ในราคาหกสิบห้าบาท พอประมูลได้
บริษัทที่มาเซ็นสัญญากับองค์การเพศสัตว์เนี่ย
พูดแค่นี้ก็ไม่น่าสงสัยนะครับ
มันต้องมีอีก ผมค้นไปอีกครับว่าบริษัทนี้

แล้วรัฐมนตรีมีความเกี่ยวยงหรือไม่

ผู้ถือหุ้นนะครับ เป็นคนเดียวกับบริษัทนุสาวัน
จำกัด

แต่สิ่งที่มันเกี่ยวข้องคือภาพต่อไปครับ

ซึ่งเครื่องบินลำนี้เนี่ยนะครับ
เดิมทีเนี่ยใครเป็นคนนั่งใครเป็นคน ใครเป็นเจ้าของ

ทราบว่าผู้ที่เป็นเจ้าของคือภาพต่อไปครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของเครื่องบินลำนี้
แต่ก่อนคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านได้ขายเครื่องบินลำนี้ให้นุสาวัล

ซึ่งเป็นคนลงนามเซ็นสัญญา กับองค์การเภสัชกรรม
โดยที่บริษัทออสแลนด์เป็นบริษัทประมูลได้

โดยเสนอราคามา หกสิบห้า บาท
โดยที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข

เหล่านั้นตั้งราคาไว้ร้อยยี่สิบล้านตั้งราคาไว้ร้อยยี่สิบบาท

แต่ต่อมาท่านไปนั่งหัวโต๊ะบอกว่า

เพื่อให้บริษัทนี้เนี่ยเข้ามาประมูลได้
ในราคาหกสิบห้าบาท

มันระดับนั้นนะครับที่กำหนดไว้ร้อยยี่สิบบาทเนี่ย

นั่นหมายถึงว่าตรวจร้อยคนเนี่ย
อาจจะพลาดแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แค่สองคน
แต่การลดสเปคท่านลงมาเนี่ยนะครับ
ในราคาหกสิบห้าบาท

ตรวจร้อยคนผิดพลาดห้าคน
ถ้าเรามองว่าสองคนกับห้าคนเนี่ย

แต่ชีวิตของประชาชนนะครับ
คนก็ถือว่ามากแล้วความเสี่ยงอะ
ทำไมท่านไม่เอาของดีที่สุด

เครื่องตรวจนี่นะครับมันสำคัญที่สุด
ถ้าทุกคนสามารถไปตรวจด้วยตัวเองได้

ยังสามารถหายารักษาได้ทันท่วงที
ไม่ต้องมารอหมอรอเตียงรอตาย
ลดความสูญเสียชีวิตได้
ฉะนั้นเครื่องตรวจนี้สำคัญที่สุด

จะต้องเอาของดีที่สุดเข้ามา
เพราะราคามันไม่แพงมากเลยครับท่านประธาน
เขาตั้งราคากลางไว้ร้อยยี่สิบบาทเอง
ทำไมจะเอาเข้ามาไม่ได้
แต่ท่านเข้าไปลดสเปคลงมา
เพื่อให้ออสแลนด์เนี่ยสามารถเข้าประมูลได้
พอประมูลได้แล้วให้บริษัทอีกบริษัทหนึ่ง
ไป ทำสัญญากับ องค์การเพศสัตว์

ประชาชนสงสัยครับให้ข้อมูลผมมาเนี่ย

ท่านมีความสัมพันธ์กันอย่างไร

ประชาชนเขาเชื่อว่าต้องมีผลประโยชน์ครับ

ฉะนั้นผมเองในทางที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย